สำหรับคนที่ชอบวาดการ์ตูนตอนนี้
ในยุคดิจิตอลแบบนี้ครับมีหลายช่องทางที่
สามารถนำสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราชอบ
แล้วก็วาดการ์ตูนนั้นไปโชว์ผลงานของตัวเองนะครับ
สร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึงหลักล้านบาท

มีความน่าสนใจอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ
จรดปากกาวาดลวดลายเจ้าแกะชูชีพตัวสีเหลือง
ให้กลายเป็นตัวการ์ตูนที่มีคาแรคเตอร์เด่นชัด
นั่นก็คือการกินตลอดเวลาค่ะ
โดยมีลักษณะของแก้มที่กำลังเคี้ยวตุ๋ย
เพจที่เล่าเรื่องราวของการกิน โดยมีเจ้าแกะชูชีเป็นตัวชูโรง
เรียกความสนใจจนมียอดกดไลค์กว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ไลค์
การสร้างสรรค์ตัวการ์ตูนเริ่มจากความชอบ
จนต่อยอดไปเป็น character design หรือการสร้างลักษณะนิสัยของตัวการ์ตูนนั้น
ให้เหมือนกับมีชีวิตผ่านเรื่องราวที่พบเจอในชีวิตประจำวัน
เพื่อให้เข้าถึงคนดูได้มากขึ้น
และใช้โซเชียลมีเดียในการเผยแพร่ผลงานให้เป็นที่รู้จักค่ะ
หาทางดีไซน์ให้ว่าเราวาดช่องเดียว
แต่ว่ามันสามารถจบมุกทุกอย่างได้ในช่องเดียว
คือ ไอตัว wording ที่อยู่ด้านบนกับภาพที่อยู่ด้านล่าง
สอดคล้องกันกับแคปชั่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็ปุ๊บอ่านจบในช่องเดียวอะไรเงี้ย

แล้วคนก็คนเห็นภาพที่ไหลผ่านในหน้ามือถือเลยมันก็แบบก็เห็นทีเดียวก็จบเลย
ก็รู้เลยก็ get แล้วก็งานมันก็ทำได้เร็วกว่า
ทีนี้ไอ้ตัวคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยมันก็สามารถออกสื่อได้เร็วกว่าง่ายกว่าอะไร
ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักล้าน
จากการเป็นตาสินค้าหรือมัสคอตอื่นก็ได้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผลงานในการสร้างสรรค์ไอเดียจากการสร้าง character design ค่ะ
แล้วนำผลงานเหล่านี้ไปขายเป็นลิขสิทธิ์ให้กับผู้ประกอบการที่สนใจ
เพื่อนำผลงานเหล่านี้นะคะ ไปทำเป็นบริการหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ
อย่างเช่นเจ้าแกะตัวนี้ค่ะ ก็มาโลดแล่นอยู่บนแก้วน้ำหรือหมอนรองคอแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ยังสามารถนำลิขสิทธิ์ผลงานไปยังต่างประเทศ
อย่างเช่นที่เจ้าแกะชูชีพไปโลดแล่นเป็นคาแรคเตอร์ประจำวันตรุษจีนของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ฮ่องกง
ทำให้ต่างชาติได้รู้จักผลงานของคนไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
นายกสมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทยบอกว่า
คุณสมบัติของผู้ที่จะมาทำอาชีพนี้จะต้องมีไอเดียที่คิดต่างและมีลักษณะลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ อยากให้มันแตกต่าง
ไปเลียนแบบ คือให้มีสไตล์ความเป็นของตัวเองอะครับมากขึ้นแต่ว่าอยากให้ส่วนใหญ่เราจะเหมือนกับ เด็กๆเราจะเอ๊ะอันนี้อันนี้ดีนะฉันอยากจะเลียนแบบนี้อะไรเงี้ยอันอันนี้อย่าดีกว่าเราพยายามสร้างอะไรที่เป็นตัวของตัวเองขึ้นมาไม่จำเป็นต้องเป็น
เลือกใช้ช่องทางนี้ในการนำเสนอผลงานกว่า หกหมื่น ราย
หวังสร้างรายได้และต่อยอดผลงานออกสู่ต่างประเทศ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน